คุณผู้ชมทีนี้มาดูอุบัติเหตุนะคะแต่กลายเป็นเรื่องหัวร้อนอีกแล้วค่ะ
แล้วปรากฏว่าทั้งฝ่ายทั้งสองฝ่ายลงมาเคลียร์
ทีนี้ชาวเน็ตบอกว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

ถอยรถของตัวเองมาชนกับรถกระบะดูคลิปพร้อมกันค่ะ

อันนี้พลเมืองดีถ่ายไว้ได้นะคะ

ผู้ชายเสื้อขาวตั้งใจหรือว่าเข้าเกียร์ผิด

เหรอฮะยังต้องถามอีกเหรอ

คุณผู้ชมไม่รู้นะว่าต้นสายปลายเหตุ
ต้นเรื่องท้องเรื่องว่าเป็นไปเป็นมายังไง

มันอาจจะเป็นความผิดเล็กน้อย

ชนแล้วหนีทำให้เสียทรัพย์ด้วยค่ะ
พอชาวเน็ตได้เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะ

ถึงขั้นว่าต้องถอยชนกันขนาดนี้เลยเหรอ

หัวเกลียนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐใช่ไหม

เพราะว่ารสชัดมากน่าจะหาไม่ยาก

ยิ้มง่ายไหว้สวยรวยกระเช้าเคล้าน้ำตา
อย่าขาดมาดซึมแล้วจบลงด้วย